เรื่องของประเด็นลอตเตอรี่สามสิบล้าน
มันก็พลิกไปพลิกมาแต่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือน
น้ำหนักจะเริ่มเทไปทางฝั่งหมวดจรูน

ซึ่งพรุ่งนี้จะมีการขึ้นสารแพ่งกันด้วย

ทางทีมทนายของครูปรีชาเอง

เพราะพรุ่งนี้ก็ต้องเตรียมต่อสู้กันอย่างเต็มที่

โอ้ทีมข่าวของเราวันนี้เนี่ยคือลงพื้นที่ไปตามหาเลยนะ

มีป้าพัด เจ๊เกียวแล้วก็ป้าบ้าบิน อา เจ๊เกียว
ถูกลงไปเจอนะ

แต่มีคนมาข่มขู่
ไม่ให้เป็นพยานให้กับครูปรีชาด้วย
เรื่องนี้มาตามดูรายละเอียดกันเลยนะคะ
นางปนัญชยาสุขภูลหรือว่าเจ๊เกียว
เห็นว่าเจ๊เกียวแกยังคงขายสลากกินแบ่งตามปกติ
อยู่ที่วัดชัยชุมพลชนะสงครามค่ะ
ลูกค้าก็มาซื้อแน่นร้านไม่ขาดสายนะคะ
เจ๊เกียวบอกว่ายังไม่ได้รับการประสาน
จากตำรวจกองปราบรามเข้าให้ปากคำ

พยายามจะมาข่มขู่ให้ย้ายฝั่ง
พูดง่ายก็คือข่มขู่ไม่ให้ไปเป็นพยานให้ครูปรีชา
แต่ให้กลับมาเป็นพยานของหมวดจรูนซะ
หรือไม่อย่างนั้นก็คือเลิกยุ่งกับเรื่องนี้ไปเลย

แต่เจ๊เกียวบอกไม่กลัวเพราะเจ๊เกียวพูดความจริง ข่มขู่ทางบุคคล ข่มขู่ทางสื่อว่าให้แม่ค้าถอย จะไม่เอาเรื่องไม่เอาความให้แม่ค้าไปมอบตัวเป็นการข่มขู่ เจ๊เกียวถามว่าคุณคิดได้ยังไงคุณ
อะไรมาความเชื่อของคุณกับความเป็นจริงมันคนละด้าน ความหมายก็คือ งานเนี้ย มีการเหมือน เหมือนกับว่า คล้ายๆกับจะทำให้เราเสียจิตเนี่ย
หมายถึงสุขภาพจิตทำให้เหมือนบีบ
ให้สื่อให้บีบคันเราอะไรอย่างนี้
สุขภาพจิตเราไม่ดีอะไรอย่างนี้
แต่เจ๊เกียวไม่ได้หวั่นใจไม่ได้หวั่นไหวเลย

คุณจะทำยังไงก็แล้วแต่เจ๊เกียวไม่เคยกลัว
เจ๊เกียวไม่เคยกลัวประกาศแล้วนะคะ
เหมือนกับที่พาครูปรีชาไปทำการจำลองเหตุการณ์

อยากรู้เหมือนกันว่าหมวดจรูนเนี่ยตกลงแล้วซื้อสลากแผงไหนกันแน่ ฝากถึงกองปราบและเจ้าหน้าที่โดยตรงนิดหนึ่งเรื่องนี้
มาทำแผนที่มั้งล่ะว่าซื้อตรงไหน เวลาจริงๆเวลาเขามีนัดนะ วันอังคารกับศุกร์ฝากนิดนึงฝากทางกองปราบนะให้พาคุณจรูญและภรรยานะมาทำแผนหน่อยเวลาจริงขายจริงซื้อตรงไหนจากคนไหนขอฝากนิดนึง ส่วนแม่ค้าขายลอตเตอรี่คนอื่นๆโดยเฉพาะป้ารัตนาพรหรือว่าป้าบ้าบิน
คนที่บอกว่าเป็นคนขายสลากให้ครูปรีชาเนี่ย
ไม่ได้ขายลอตเตอรี่ตามแผงที่เคยขายประจำนะวันนี้
คือทีมข่าวพยายามที่จะไปติดต่อสอบถามหลายครั้ง
แล้วก็มีไปที่บ้านก็แบบเอ๊ะเหมือนกับบ้านปิด
ย้ายบ้านหรือเปล่าไปอยู่บ้านญาติหรือเปล่า
ถามเจ๊เกียวเจ๊เกียวก็บอกว่าโอ้ป้าบ้าบินคงเครียดกับเรื่องนี้มากแหละ
คิดว่างวดนี้ป้าแกคงไม่ออกมาขายแล้ว
เพราะว่าสลากของป้าบ้าบินเจ๊เกียวแล้วก็เพื่อนแม่ค้าด้วยกันเนี่ย

โดยแม่ค้าทุกคนพร้อมให้ปากคำกับตำรวจกองปราบปรามนะคะ
ไม่ได้หลบค่ะ คือเจ๊เกียวน่ะเห็นเขาเครียด เขาไม่อยากตอบสื่อแล้ว เจ๊เกียวเลยให้เขาพักงวดหนึ่ง พวกเจ๊เกียวก็เอาลอตเตอรี่เขาเนี่ยมาช่วยกันขายค่ะ หลายๆคนช่วยกัน ไม่ใช่เจ๊เกียวคนเดียว
พื่อนๆรุ่นพี่รุ่นน้องที่วงการลอตเตอรี่มาช่วยกันเพราะว่าอยากให้ป้ารัตนาเขาพักสมองสัก งวดหนึ่ง เพราะว่าเราก็เจออะไรมาหลายเรื่องทั้งเจ้า
หน้าที่หลายหน่วยแล้วก็สื่อสื่อนี่รู้สึกจะเป็นสิบวันแล้วนะ นิดหนึ่งยังอยู่เหมือนเดิมตามปกติ

คือลูกค้ายังแน่นร้านยังไว้ใจ
ใครที่เคยไลน์มาสั่งก็ยังสั่งเหมือนเดิม
แล้วก็เอาสลากที่ลูกค้าสั่งไว้มาโชว์ให้ดูด้วยว่า
เป็นปึกใหญ่เลยแยกเป็นชุดเขียนชื่อเอาไว้ครบหมด
บอกว่านี่แหละคือสิ่งที่ยืนยันว่าแม่ค้าเนี่ย
มีสัจจะคนก็เลยเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจจนถึงทุกวันนี้
เจ๊เกียวขออธิบายนะคะ
เลขแบบนี้คือเลขที่ลูกค้าสั่ง
แล้วเราส่งทางไลน์ได้เขาสั่งทางไลน์ได้
แล้วก็เจ๊เกียวขอบอกเลยว่า
ถ้าแม่ค้าน่ะอย่างเจ๊เกียว หรือป้ารัตนาป้าพัดก็ดี

ถ้าเราไม่ซื่อสัตว์สุจริตลูกค้าเราไม่มีเยอะขนาดนี้
นี่ขอแสดงความบริสุทธิ์ใจและให้ให้ทุกคนดูเลยนะคะ
ถามต่อว่าแล้วป้าพัดไปไหน
นางพัชริดาพรมตาหรือป้าพัฒน์
ชา เจ๊เกียวก็บอกว่า โอ้ยป้าพัดไปขายสลากอยู่ที่วัดเมตตาธรรมโพธิญาณเป็นวัดจีนอยู่บนเขา ห่างจากตัวเมืองกาญจนบุรี ยี่สิบ กว่ากิโลเมตร ทีมข่าวก็ตามไปค่ะ ยี่สิบ กิโลเมตรก็ไปค่ะ ก็เจอเจอป้าพัดยังขายลอตเตอรี่อยู่ตามปกตินะคะ ค่ะขับรถตามไปเลยอืม

ทุกวันเสาร์อาทิตย์มาขายที่วัดนี้แหละถึงจะไกลแต่นักท่องเที่ยวเขามาไหว้พระเสริมดวงกันเยอะ
วันนี้ที่มาก็ถือว่าขายดีนะแต่ไม่ขอให้สัมภาษณ์ยืนยันด้วยว่าไม่ได้หลบหนีค่ะ
ยังขายของอยู่ตามปกติและพร้อมที่จะให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจกองปราบรามด้วย
ซึ่งช่วงสี่โมงเย็นวันนี้นะคะก็ได้มีการนัดพูดคุยกันกับทนายความของครูปรีชา
เตรียมความพร้อมก่อนที่จะขึ้นสารแพ่งในวันพรุ่งนี้ที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ก็นับว่าเป็นการขึ้นสารรอบที่สองแล้วป้าพัดก็บอกว่าไม่ได้รู้สึกหนักใจอะไร
เพราะมันเป็นการยืนยันความจริงที่พูดมาโดยตลอดนั่นก็คือสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เลข ห้าสามสามเจ็ดสองหก เนี่ยอยู่ในแผงของตัวเองก่อนที่จะให้ป้าบ้าบินเอาไปขายให้กับครูปรีชา
ทีนี้เราฟังพยานฝั่งครูปรีชาแล้วมาดูเจ้าตัวกันบ้างค่ะ
ไปดูความเคลื่อนไหวบ้าง ครูปรีชาพอผู้สื่อข่าวเนี่ยทราบว่าจะมีการประชุมกับทีมทนายความ
เพื่อที่เตรียมที่จะขึ้นศาลวันพรุ่งนี้ก็เลยสอบถามครู
ครูบอกว่าปกติแล้วจะคุยจะปรึกษากับทนายความอยู่แล้ว
แต่ว่าวันนี้ก็มีการนัดหมายเป็นการเตรียมพร้อมก่อนที่จะขึ้นสารแพ่งในวันพรุ่งนี้
แล้วก็ถามอีกเรื่องหนึ่งบอกว่าครู ที่ตำรวจกองปราบเขาพบพิรุธครูหลายอย่างเนี่ยอืม
ครูก็บอกว่าตอบเพียงว่าตั้งแต่กองปราบรับทำคดีนี้นะนะ
เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้สอบปากคำครูเลย มีแต่พาครูไปจำลองเหตุการณ์เมื่อวันศุกร์
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ แล้วก็มีการสอบถามรายละเอียดกับครูปรีชาเพียงเล็กน้อย อืม
อันนี้เป็นข้อมูลทางฝากฝั่งครูปรีชา ดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อา
ความเคลื่อนไหวของร้อยตำรวจโทจรูลผู้สื่อข่าวก็โทรศัพท์ไปสอบถาม
คราวนี้เนี่ยโทรไปถามผ่านทางลูกสาว ลูกสาวบอกว่าครอบครัวฝั่งหมวดจรูญเนี่ยพร้อมในการที่จะขึ้นศาลแพ่งวันพรุ่งนี้
แล้วก็จะไปให้กำลังใจกันทั้งครอบครัวพร้อมกับทีมทนายความ
ก็บอกว่าทีมทนายความก็จะเดินทางไปด้วยเหมือนกันนะคะ
ไปกันทั้งทีมเลยใช่ไหมคะดูฝั่งเจ้าหน้าที่กันหน่อยคุณผู้ชมพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็บอกนะคะว่าตอนนี้กองบังคับการปราบปรามเนี่ยได้รับสำนวนการสอบสวนมาจากสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี
รีแล้วล่ะ ตั้งทีมชุดคณะพนักงานสอบสวนในคดีนี้แล้วด้วย
ตำรวจชุดสืบสวนก็ยังคงเร่งสืบสวนให้ได้ข้อเท็จจริงนะคะว่า
สรุปแล้วลอตเตอรี่เจ้าปัญหาสามสิบล้านเนี่ย
เป็นของครูปรีชาหรือว่าหมวดจรูนกันแน่
ยืนยันว่าจะได้ข้อเท็จจริงอย่างแน่นอน
และในคดีนี้ต้องมีผู้ที่ถูกดำเนินคดี
แต่จะเป็นข้อหาอะไรบ้างก็จะต้องรอการสอบสวนว่า
เป็นใครที่ทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ

ผู้ก่อเหตุก็มีแผนประทุศกรรมเดิม
มีตัวละครที่ก่อเหตุไม่มากค่ะ
นอกจากนี้คดีนี้เนี่ยก็มีคดีการ

ยังมีคดีการอ้างสิทธิลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอีกหลายคดีที่เคยเกิดขึ้น
ต่อจากนี้ไปทางกองปราบรามก็จะมีการแถลงถึงข้อเท็จจริง
เพื่อสร้างความกระจ่างให้กับสังคมด้วย

ชื่อดังก็ออกโรงเชียร์ครูปรีชาไคร่ครวนนะ

ถ้าคนที่ติดตามก็จะรู้ว่าเพจนี้

คือจะทีมไหนฟุตบอลโลกหรืออะไรยังไง
ถ้าเขาบอกว่าอีเจี๊ยบเชียร์ใคร

ต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ

เหมือนกับเป็นแชร์ลิงก์เพจข่าว

แล้วเหมือนกับเจี๊ยบเขาก็ใช้คำประมาณว่า
โอ้โหทำไมสำนักนี้ขยันหาข่าวให้จังเลย
เพราะว่าพอสำนักข่าวนี้ไปโพสต์
เจี๊ยบเชียร์ครูเท่านั้นแหละ

ซึ่งเจี๊ยบบอกว่า
ดีกว่าครูก็พระประธานแล้วล่ะ
นี่ไงเครื่องหมายตกใจอีกสี่อันใช่ไหมคะนั่นน่ะเออ
คุณผู้ชมคะจากความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์

มาดูอีกหนึ่งเพจกันบ้างค่ะ
นั่นก็คือเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม

ทีนี้ก็มีการโพสต์พวกความเคลื่อนไหวต่าง
เกี่ยวกับเรื่องคดีหวย สามสิบ ล้านนี่แหละค่ะ
ล่าสุดเนี่ยคือเมื่อวานก็มีการโพสต์
เป็นการเหมือนกับตั้งข้อสังเกต
จับผิดออกมาหกข้อ
เป็นการจับพิรุษครูปรีชา
หลังจากที่ครูไปจำลองเหตุการณ์
ทีนี้ หก ข้อมีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ

ตอนที่ครูปรีชาไปจำลองเหตุการณ์
ครูบอกว่าเอาลอตเตอรี่ใส่ในกระเป๋าเสื้อ

นี่เสียบเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ
ใช่จังหวะนี้เลยค่ะวงกลมสีแดงนี่แหละ
แล้วครูบอกว่ามีเมียตำรวจเดินมาเจอ

เห็นยังไงแหวกกระเป๋าเสื้อดูหรือว่ายังไงหรือเปล่า?

ซึ่งจริงแล้วถ้าเกิดว่าดูจากภาพ
ลอตเตอรี่ที่อยู่ในกระเป๋ามันมองไม่เห็นตัวเลขอยู่แล้ว
ตรงนี้ทางเพจเขาก็บอกว่าแปลว่าเรื่องนี้ครูพูดไม่จริง

คุณครูบอกว่าเอาลอตเตอรี่ใส่กระเป๋า
แล้วก็เดินไปหน้าแผงลอตเตอรี่ที่มีผู้ชายขาย
ทีนี้ก็เอาพวกถุงกับข้าวที่ครูซื้อมาแล้วของอื่นวางบนพื้น
แล้วก็ก้มลงหยิบตอนที่คุยกับเจ้าของแผงลอตเตอรี่เสร็จ
ทีนี้ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยลอตเตอรี่ตกจริงแปล ว่าอะไร ค่ะ
คุณครูจะต้องก้มตัวลงต่ำมาก
คือองศาของศีรษะที่ห่างจากพื้นดินจะต้องประมาณ สี่สิบห้า องศา
คือแทบจะแทบจะโก้งโค้งแล้วอะมันถึงจะหล่นลงไปได้

ส่วนข้อที่สามค่ะก็มาจากเหตุผลในข้อสองแหละ
บอกว่าถ้าเกิดว่าลอตเตอรี่ของครูหล่นจริงเนี่ย

แล้วพอหล่นครูก็จะต้องมองเห็น
เดี๋ยวดูนะคะที่จำลององศา

ถ้าสมมุติเกิดว่ามันหล่นแบบนี้แล้วปั๊บเนี่ย

เขาอาจจะบอกว่าครูแกกำลังคุยอยู่

รวมถึงทีมงานที่ทางชมรมลงพื้นที่
ก็รู้มาว่าคุณครูแล้วก็แม่ค้า
รับว่าคลิปที่มีการเผยแพร่

แล้วก็มีการลงลายมือชื่อรับรองเอาไว้แล้วด้วย

แหล่งข่าวรวมถึงทีมงานที่ชมรมลงพื้นที่

บอกกับเมียตำรวจว่ามาที่แผง

ในเพจเขาไม่ได้เขาบอกอักษรย่อมา เขาบอกแค่ว่าเจ๊กอ

วางอยู่บนแผงแม่ค้าบอ
แล้วเมียตำรวจเนี่ยเดินไปที่แผงแม่ค้าบอเพื่อที่จะขอซื้อ
แต่ครูมารับลอตเตอรี่ที่สั่งเอาไว้พอดีเลย
จังหวะนั้นเองก็เลยขอครูแบ่งสองใบ

เออมันย้อนแย้งกับการจำลองเหตุการณ์เมื่อวันศุกร์

เป็นอีกข้อพิรุษหนึ่งที่บอกได้ว่าครูพูดไม่จริง

อันนี้ทางเพจบอกว่าสื่อมวลชนบางฉบับเนี่ย

นิ่มบอกว่าทางชมรมเป็นคนกล่าวว่าผู้ต้องหา
คือครูสารภาพกับที่กองปราบแล้ว
เรื่องนี้ทางเพจบอกว่าไม่เป็นความจริงนะคะ
เป็นการเขียนข่าวที่มุ่งหวังโจมตีชมรม
แล้วก็ชมรมก็ขอแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบโดยทั่วกัน

ทางชมรมจะนำมาเสนอที่หน้าเพจเพียงช่องทางเดียว
อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลจาก ทางนายอัจฉริยะนะคะ
คือหลายคนจับตามองนายอัจฉริยะมาก
เพราะว่าแหมก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะมีกรณีของครูจอมทรัพย์ไป

เดี๋ยวต้องรอดูว่าศาลจะมีการไต่สวนกันยังไงนะคะเดี๋ยวช่วง